ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของการขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไปนะครับ

เพราะการต้านทุจริตเริ่มได้ที่ตัวเรา
จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจภาพรวมการทุจริตในปีที่ผ่านมา
จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานเลยครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปปช.มีเรื่องกล่าวหากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เรื่อง
อยู่ในชั้นการตรวจสอบข้อเท็จจริงกว่า สี่พันหกร้อย เรื่อง
อยู่ระหว่างดำเนินการเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน เรื่อง
โดยปปชได้ดำเนินการชี้มูลความผิดทางวินัยและอาญา
ฐานร่ำรวยผิดปกติ สามร้อยแปดสิบสี่ เรื่อง
ขณะที่วงเงินงบประมาณที่มีการกล่าวหาว่าทุจริต
ลดลงจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท
โดยหน่วยงานที่ถูกกล่าวหามากที่สุดคือกระทรวงมหาดไทย
รองลงมาคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
และกระทรวงศึกษาธิการตามลำดับ
ขณะที่ผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส
ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐพบว่า
สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้สูงสุด เก้าสิบห้าจุดห้าหก คะแนน
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้น้อยสุด ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า คะแนน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีการประกาศใช้พรปปปชฉบับใหม่
ที่กำหนดกรอบระยะเวลาในการไต่สวนคดีที่เคร่งครัด
โดยปปช.ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปี
หากมีกรณีจำเป็นสามารถขยายได้อีกหนึ่งปี
ซึ่งพรปปปชฉบับนี้ยังมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน
ที่ผ่านมาปปชได้ยื่นฟ้องคดีเอง หกสิบเก้า เรื่อง

สารพิพากษาลงโทษ สิบเอ็ด เรื่อง

จะเห็นได้ว่านับจากการประกาศใช้พรป.
ปปชทำงานอย่างมีประสิทธิภาพขึ้น
ดังเห็นได้จากยอดทุจริตปี สองพันห้าร้อย

การทำคดีไม่ได้มุ่งหวังให้ผู้ถูกกล่าวหาถูกลงโทษ

แต่ยังเน้นการป้องปรามเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่า
การทุจริตต้องได้รับการลงโทษ
อาชญากรรมไม่คุ้มกับผลลัพธ์ที่ได้
เพื่อสร้างวัฒนธรรมต้านทุจริตในสังคมไทย สนับสนุนโดยกองทุ